ส่วนเมื่อวานนี้ใครที่จะเดินทางขาล่องใต้แล้วก็ขาขึ้นกรุงเทพ
โอ้โหเดือดร้อนหนักไปไม่ได้น้ำท่วมสองฝั่งเลยนะคะ
ขาล่องแล้วก็ขาขึ้นปรากฏว่าวันนี้ค่ะตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ท่วมทั้งวันเลยนะ
แล้ววันนี้ปรากฏว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะน้ำลดลงแล้วสามารถใช้การได้แล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์อันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะคะ
จะพาเล่าย้อนเหตุการณ์ไปดูกันก่อน
คือเมื่อวานตอนกลางวันนะคะคุณสืบสกุลน้ำเนี่ยท่วมตลอดสองฝั่งเลย
โอ้โหนี่ขนาดรถใหญ่ยังเคลื่อนตัวได้ช้าเลยนะรถเล็กไม่ต้องพูดถึงเลย
ก่อนหน้านี้มีน้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีและเทือกเขากระบุรีเนี่ยหลากลงมา
ทีนี้ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมหลายอำเภอของจังหวัดชุมพรนะคะ
รวมถึงถนนทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดหรือว่าถนนเอเชีย
นี่แหละที่พาดผ่านจังหวัดชุมพร
ยังถูกน้ำท่วมเนี่ยตัดขาดไปหลายจุดคือเริ่มตั้งแต่อำเภอหลังสวน
ทุ่งตะโก สวี อำเภอเมืองชุมพร คือเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรมาตั้งแต่คืนวันศุกร์นะคะ
ศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน ทีนี้ก็ทำให้การคมนาคมภาคใต้ถูกตัดขาด
มีรถจอดติดอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดแบบเนี้ย โอ้โห
จอดยาวไปเลยค่ะ ยี่สิบกิโลอะคุณ โอ้โหจอดยาวกันไปแบบนี้นะคะ ครับ อืม
อัมพาตเลยคุณผู้ชมและเนี่ยแหละเราได้เห็นน้ำใจของคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆถนนทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดเนี่ยนำอาหารกล่อง ครับ
เขาลงไปไหนไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะไปซื้ออาหารซื้อของที่ไหน
ไม่ได้กินข้าว นะคะสุดท้ายชาวบ้านเนี่ย ครับ
พากันหุงหาอาหารใส่กล่องจัดหาน้ำดื่มมากกว่าสองร้อยชุด
น้ำใจซึ้งมากนะคะเห็นภาพนี้ซึ้งมากนะคะ
ไปเดินแจกจ่ายประทังความหิวให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนและก็ผู้ใช้เส้นทางค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์ล่วงเลยมาถึงห้าโมงเย็นระดับน้ำบนถนนเริ่มลดลงเล็กน้อย ครับ
รถที่เจ้าหน้าที่ให้รถใหญ่เนี่ยประเภทรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยนะคะ
ขึ้นไปได้ค่อยขับผ่านไปค่อยไประมัดระวังไป
ส่วนขาล่องใต้ยังปิดการจราจรนะคะเพราะว่าน้ำยังท่วมสูงอยู่
แล้วก็ให้รถเก๋งรถกระบะเนี่ยเบี่ยงไปใช้เส้นทางทะเลอันดามันแทน
นี่เมื่อคืนนี้ก็น้ำลดลงบ้างแล้วนะ ครับใช่อันนี้เป็นภาพตอนสักประมาณสองทุ่มค่ะ
สองทุ่มนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มละเริ่มระบายรถละที่น้ำที่ระบายน้ำที่ท่วมขังออกจากถนนได้สำเร็จ
รถก็เริ่มระบายไปการสัญจรที่หนาแน่นทั้งวันก็กลับมาเป็นปกตินะคะครับ
ตรวจสอบเส้นทางค่ะ จุดเขาบ่อท่าทองในอำเภอทุ่งตะโก
ที่เคยมีระดับน้ำท่วมสูงถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ตอนสองทุ่มนี่ค่ะ
น้ำแห้งหมดแล้วนะคะรถยนต์สัญจรได้ทุกประเภทแล้ว
เท่ากับว่าตอนนี้ค่ะถนนทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดตลอดเส้นทาง
เปิดใช้งานได้เป็นปกติแล้วค่ะ ครับฝนอย่าตกออกมาเติมนะ
ถ้าเติมมาเดี๋ยวท่วมอีกนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดระนองนะคะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่
ที่มีฝนตกหนักมากที่สุดในประเทศไทย

แล้วเขาบอกว่าอย่าตกมาอีกได้ไหม

ร้านขายของชำบอกว่าเข้าไปเก็บของไม่ได้เลยค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาน้ำป่ามาอีกแล้วค่ะ
ทะลักเข้าท่วมพื้นที่หมู่ที่เจ็ด
ตำบลสองแพรกอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง

ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เก็บของในบ้านก็ไม่ทัน
สอบถามนายสำริทแสนทวีสุก
เป็นเจ้าของร้านค้าขายสินค้าส่งในพื้นที่ค่ะ
บอกว่าครั้งนี้น้ำมามากจริง
แม้ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว

แต่ก็ยังไม่เคยเห็นหนักมากขนาดนี้

สินค้าในร้านเสียหายเป็นจำนวนมาก

สินค้ามันได้รับความเสียหายจากน้ำไปแล้ว
เจ้าของร้านบอกว่าเดิมเนี่ย

ไปดูความเสียหายไปเก็บของที่ยังใช้ได้อยู่

เพราะว่าน้ำมันยังมาอยู่เลยค่ะ